ดูเหตุการณ์นี้ครับซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตั้งแต่วันที่ห้าตุลาคมต่อเนื่องถึงวันที่หกตุลาคม
เป็นเหตุที่ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับถูกชายวัยยี่สิบแปดปี
แชทด้วยกันนะครับและผู้ชายคนนั้นชอบอ้างตัวว่าเป็นตำรวจ
ไปมาผู้ชายวัยยี่สิบแปดปีก็บอกว่าอยากเจอ
นัดกันมาเจอพากันไปเที่ยว
และจากนั้นก็พาผู้หญิงไปกักขังในห้องพร้อมกับข่มขืน
แล้วก็บังคับขู่เข็นรีดไถเงินจากผู้หญิงคนนี้

แล้วก็ได้แจ้งความต่อตำรวจเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งทางด้านของตำรวจสนตลิ่งชัน
ได้รับแจ้งความจากหญิงสาววัยสิบเก้าปี
ว่าถูกนายศาสดาบัวทองอายุยี่สิบแปดปี
แชทชักชวนให้ไปเที่ยว

ดูในแชทเนี่ยดูในโซเชียลเนี่ยโอ้ดูดี
นี่คือรูปโปรไฟล์ที่เขาอัพใน เฟซบุ๊กเนี่ยมันดูน่าเชื่อถือ และคำบอกกล่าวของเขาก็ดูน่าเชื่อถือ
ครับบอกเป็นตำรวจแล้วก็เป็นลูกตำรวจด้วยนะครับ
แล้วก็หน้าตาดีแต่งตัวดี
ก็เลยแชทคุยกัน
จากนั้นผู้ชายคนนี้ก็ชักชวนให้เธอไปเที่ยว

พาผู้หญิงวัยสิบเก้าปีไปที่บ้านหลังหนึ่ง
กักขังอยู่ในบ้านหลังนั้นสักหนึ่งชั่วโมงนะครับ
บ้านหลังนั้นอยู่แถวซอยมหาดไทยสองนะครับ
คือหมู่บ้านมหาดไทยสองแขวงบางละมาด
ตลิ่งชันกรุงเทพมหานครเป็นบ้านสองชั้นนะ

แล้วล็อกประตูขังไว้ในบ้านเนี่ย
ตั้งแต่กลางดึกเที่ยงคืนกว่านะครับ
ของวันที่ห้าตุลาคม

ผู้ชายคนนี้ออกจากบ้านไปหายไปไหนไม่รู้นะคุณนะ
แล้วก็ย้อนกลับมาที่บ้านอีกครั้ง
จากนั้นพาผู้หญิงวัยสิบเก้าไปขืนใจภายในห้องนอน
โดยใช้กำลังบังคับตบตี
ใช้กำลังตบตีอีกที
กระเป๋าสะพายโทรศัพท์มือถือ
และแหวนของผู้เสียหายไป
จากนั้นครับก็กักขังผู้เสียหายไว้
จนกระทั่งถึงวันที่ หก ตุลาคมช่วงสักประมาณ สี่โมงครึ่ง สี่โมงเย็น
แขวงบางแวกเขตภาษีเจริญ

เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นชัดเจนนะครับ
แล้วก็ทิ้งผู้เสียหายไว้
ก่อนที่ผู้ชายวัยยี่สิบแปดปีจะขับรถหลบหนีไป
ผู้เสียหายนำเรื่องไปปรึกษาผู้ปกครอง

เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ

ผู้ต้องหามีฐานะปานกลาง
แม่เป็นครูและพ่อเป็นอดีตตำรวจจริง
ผู้ต้องหามีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
แล้วก็ชอบแอบอ้างตัวว่าเป็นตำรวจ
โดยจะสร้างรูปโปรไฟล์ในเฟซบุ๊คให้ดูน่าเชื่อถือ

จากการสอบถามนางสุรีสิงโตทอง
แม่ค้าที่เปิดร้านอาหารอยู่หน้าห้าง

ผู้ที่หญิงสาวเข้ามาขอความช่วยเหลือ
เล่าให้ฟังว่าน้องผู้หญิงวัยสิบเก้ามาขอความช่วยเหลือ
โดยยืมโทรศัพท์ขอติดต่อกับแม่
พร้อมกับร้องไห้ตลอดเวลา
แล้วก็บอกว่ามีผู้ชายเอาเงินหนูไปหมดแล้ว
เอาของมีค่าหนูไปด้วยเอาโทรศัพท์มือถือหนูไปด้วย

ตัวแม่ค้าเกิดความสงสารจึงให้ยืมโทรศัพท์ไป
แต่ตัวเด็กวัยสิบเก้านะก็ไม่สามารถติดต่อแม่ได้
กระทั่งแม่ของเด็กโทรศัพท์กลับมาพูดคุย
แม่ค้าก็ยื่นโทรศัพท์ให้กับผู้หญิงวัยสิบเก้าได้คุยกับแม่ของเธอ
ร้องไห้ตลอดเวลานะฮะบอกแม่ของเธอตลอดเวลา
จากนั้นเกิดเป็นเรื่องราวแล้วครับ
ปรึกษาแม่เรียบร้อยแล้วก็ไปแจ้งความไว้ที่สน.ตลิ่งชันนะครับ ไม่ได้เห็นไม่ได้รู้เรื่องของเขาเลยเพียงแต่ว่าน้องเขามาขอความช่วยเหลือขอยืมขอโทรศัพท์โทร แล้วเขาก็ร้องไห้ก็บอกให้ฟัง
เหตุการณ์นี้นะครับพนักงานสอบสวนสนตลิ่งชันได้รวบรวมหลักฐานยื่นต่อสาร

เมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ

ไม่พบว่าผู้ต้องหามีคดีแต่อย่างใด
แต่เพราะว่าเคยเปลี่ยนชื่อมาแล้วครั้งหนึ่ง
ก่อนหน้านี้ใช้ชื่อว่านายพักขพงศ์
แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นชื่อที่อาจจะเรียกยากหน่อยนะ
สาธดาสาธดาบัวทองนะครับ
โดยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เคยทำงานที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
ก่อนจะลาออกไปเป็นลูกจ้างที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยชื่อดัง

เรื่องต้นคาดว่าน่าจะหลบหนีไปอยู่บ้านญาติ

เจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนอยู่ระหว่างการติดตามตัว

ซึ่งเรื่องนี้ทางด้านของโคศกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็เปิดเผยออกมาว่าทางด้านของพบตร.

บอกให้ตามจับกลุ่มให้ได้โดยเร็วนะครับ